นางสาวยิ่งลักษณ์คือนายกรัฐมนตรีจากตระกูลชินวัตรคนที่สอง
ที่เลือกหนทางหนีคดีเหมือนเช่นนายทักษิณพี่ชาย
ที่ถูกสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
มีคำพิพากษาให้จำคุกเป็นเวลา สอง ปี
พร้อมออกหมายจับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี

จากความผิดในคดีทุจริตซื้อขายที่ดินรัชดาภิเษก
ฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมกันเป็นผู้สัญญา
หรือมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาที่ทำกับหน่วยงานของรัฐ
เพื่อประโยชน์สำหรับตัวเองและครอบครัว
แม้คดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่เปรียบเสมือนโคลนนิ่งทางการเมืองของนายทักษิณ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทุจริต แต่โทษฐานปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต
และความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว ระบุฐานความผิดไว้ชัดเจน
ให้มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี
ตามความเห็นของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จึงมองว่าไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายที่นางสาวยิ่งลักษณ์
จะตัดสินใจเลือกหนทางนี้
แทนที่จะเดินทางมารับฟังคำพิพากษาตามกระบวนการยุติธรรม
เพราะตราบใดที่เจ้าตัวยังไม่ยอมรับว่า
ได้กระทำความผิดจึงรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าในระดับนี้เนี่ยทั้งทีมทางการเมืองและทีมทนายความ คงต้องวิเคราะห์ จากการต่อสู้คดีจากพยานของฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยจากคนต่างแล้วผมคิดว่าทีมงานคงจะพอวิเคราะห์แล้ว ครับ
จะออกมาอย่างไรนะครับพอจะมองออกแต่ว่าลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่กรณีของคุณยิ่งลักษณ์ไม่เหมือนกับกรณีของคุณบุญทรงของอะไรต่างเนี่ยเนื่องจากคุณยิ่งลักษณ์นั้นเป็นผู้นำประเทศ นะครับแล้วก็พูดง่าย อืมครับ
คือว่าอำนาจทางการเมืองอะไรต่างนั้นยังมีอยู่เยอะ
นะครับ การถูกพิพากษาถึงแม้ว่าจะจำคุกเพียงแค่หนึ่งวัน
เพื่อจะรอการอุทธรณ์อะไรต่าง
ผมคิดว่าคนในระดับนี้นั้นเนี่ยรับรับสิ่งตรงนี้ไม่ได้
นะครับ นายตระกูลมีชัยยังวิเคราะห์ด้วยว่า
แม้การใช้วิธีหลบหนีจะสามารถลดความขัดแย้งที่อาจจะลุกลามบานปลาย
จากผู้สนับสนุนและคัดค้านได้ระดับหนึ่ง

หากรัฐบาลชุดนี้ต้องการที่จะปฏิรูปการเมือง
และให้ผู้บริหารประเทศชุดต่อไป
มีความรับผิดชอบต่อนโยบายที่ทำไว้มากขึ้น
เช่นเดียวกับอนาคตของพักเพื่อไทย
เขามองว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเท่าใดนัก
เนื่องจากยังมีผู้เล่นและตัวแทนของคนในครอบครัวชินวัตรอีกหลายคน
ที่พร้อมเข้ามาสลับสับเปลี่ยน
ตราบใดที่ผู้สั่งการที่แท้จริง
ยังสามารถควบคุมการตัดสินใจในพรรคได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวี